เอาข่าวนี้มาเอาใจสาวกศิลปินระดับตำนานอย่าง
เขาจะมาจัดงานคอนเสิร์ตเวิลทัวร์

เลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ

ติดตามได้กับคุณอรัชพรชลาดลค่ะ
ฉันไม่แผ่นลายเฉลิมนี้

คุณขอพร้อมให้นะคะ
Everywhere. So, uh, That's so sweet. เมื่อกี้แอบคุยกันนอกรอบบอกว่าคิดถึงภรรยามาก เพราะงั้นเดี๋ยวให้คุณเคนนี่ทักทายแฟนๆก่อนละกันนะคะ So would you please greet our Thai fans first? How do I do that? Oh, is that right? Yeah. I am so excited about being here. I, I love
และมันหอมรรดาเวียง
คุณบอกแค่ในวีดีโอด้วยของคุณ
ใช่ชื่อที่สุดในวีดีโอด้วยของคุณ

ไม่เคยรู้จะสามารถมาซาน

และฉันเชื่อว่าถ้าใครที่ชอบเมื่อหน่อยคุณจะชอบเวลานี้
ที่คิดว่านี่คือโลกใหม่ที่คุณก็ได้
เราจะกินอีกสิ่งจากนั้นและมีลินดาดาวิสมาดูกัน
เธอคือที่เก่งถ้าไม่มีคำสั่งคุณต้องมาเจอกับลินดา

ขอบคุณมาก